ส่วนเรื่องนี้ค่ะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งที่จังหวัดฉะเชิงเซา
มีน้องนักเรียนหญิงอายุสิบสองอยู่มหนึ่ง ถูกรุ่นพี่อยู่มสองหลายคนด้วยนะ ครับ
น้องคิงประมาณสักเจ็ดคนได้รุมทำร้ายร่างกายน้องโอ้โหทั้งตบ
ทั้งตีกระชากหน้ากากอนามัยและบังคับให้น้องกราบเท้า คุณแม่เห็นคลิปแล้วรับไม่ได้เลย ครับ
แล้วคุณแม่บอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ลูกแม่ถูกทำร้ายแบบนี้ค่ะ
เฮ้ยมึงอย่าไปช่วยมึงอย่าไปช่วย
คือคลิปเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะผู้ปกครองของน้องนักเรียนหญิงอายุสิบสอง
ส่งคลิปมาให้นักข่าวดูว่าขอความเป็นธรรมหน่อยกลัวเรื่องมันจะไม่คืบหน้า
เพราะว่าลูกสาวเนี่ยถูกเพื่อนรุ่นพี่ประมาณสักเจ็ดคนครับ
ทำร้ายร่างกายอย่างที่คุณผู้ชมเห็นทั้งตบทั้งตี
กระชากหน้ากากอนามัยบังคับให้กราบเท้า
แล้วมันเกิดขึ้นในโรงเรียนนะคะนี่คือในโรงเรียนเลย
โรงเรียนเอกชนด้วยที่จังหวัดฉะเชิงเศร้าทางผู้ปกครองของน้องที่ถูกทำร้ายบอกว่า
เพื่อนลูกสาวแอบส่งคลิปมาให้เห็นคลิปแล้วรับไม่ได้เลย
และรู้มาจากเพื่อนว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก ที่ลูกสาวโดนทำร้ายแบบนี้
คือเพื่อนลูกเป็นคนให้ข้อมูลกับคุณแม่นะกับผู้ปกครอง
บอกว่าอย่างน้อยคือหกครั้งหกครั้งนะคะที่โดนแบบนี้
สาเหตุก็คือตัวน้องที่ถูกทำร้ายอะค่ะเขาบอกว่าเพื่อนที่เรียนห้องเดียวกันน่ะ
สูบบุหรี่ไฟฟ้า น้องก็เลยพูดขึ้นมาว่าเหม็น ครับ
จนกลายเป็นว่ามีเรื่องกัน เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะจังหวะกราบ
มันสะเทือนใจนะ บังคับให้กราบเท้าเลยเนี่ยนะ ฮะ รุ่นเดียวกันด้วย
ใช่รุ่นเดียวกันและรุ่นพี่ด้วยอะค่ะ คือรุ่นเดียวกันไม่พอใจที่น้องเขาไปบอกว่า
สูบบุหรี่ไฟฟ้าในห้องเรียนทำไมมันเหม็น ซึ่งจริง ๆ แล้วมันมันทำไม่ได้นะ
ก็เลยไปเรียกรุ่นพี่มาให้มาทำร้ายน้องมารุมทำร้าย แล้วก็มันมีข้อหาแบบมันไส้
ไม่ชอบให้มองหน้า ไอ้ข้อหาแบบอะไรแบบเนี้ย แล้วที่บังคับให้กราบเท้า โอ้โฮ ครับ
เพราะว่าถ้าไม่กราบเดี๋ยวจะไม่ได้เรียนที่นี่ต่อนะ โอ้โหขั้นนั้นเลยเหรอฮะ
ขู่น้องแบบนี้ ทางโรงเรียนทราบเรื่องนะคะ เรียกผู้ปกครองมาคุย
แต่ไม่ได้มีการตำหนิหรือทำโทษกลุ่มที่มารุมทำร้ายลูกแม่เลยอะ
กลายเป็นว่าน้องที่โดนทำร้ายถูกตำหนิ ถูกทำโทษ แม่ตัดสินใจแจ้งความค่ะ
สพเมืองฉะเชิงเซาค่ะแม่บอกว่าก็ที่อยากจะให้นักข่าวช่วยตามเรื่อง
ก็เพราะว่าหนึ่งในผู้ปกครองของเด็กนักเรียนที่ก่อเหตุเป็นตำรวจ
เป็นตำรวจสพเมืองฉะเชิงเศร้าแล้วเหมือนกับว่ามีการไปขอดูสำนวนคดีนี้ด้วย
แม่เองก็เลยกลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมกลัวคดีจะไม่คืบนะคะ
แล้วแม่ก็บอกว่าเคยถูกแม่ของน้องนักเรียนคนนึงที่มาทำร้ายลูกอะ
มาท้าตบตัวต่อตัวเพราะ เขาเป็นภรรยาตำรวจฮะ
เอาเหรอฮะ มาท้าตบเลย บอกอยากมีเรื่องใช่ไหม
ถ้ามีเรื่องจะยิงหัวให้ตายเลยนะขู่ยิงด้วยค่ะ
ก็เลยเอาเรื่องนี้มาร้องนักข่าวนะคะแม่ยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ
รุมทำร้ายลูกสาวแม่แบบนี้มันเกินไปความคืบหน้าล่าสุดก็คือ
เราถามไปยังผู้ปกครองของน้องที่ถูกทำร้ายน้องก็บอกว่าคือเหมือนกับว่าเดี๋ยววันจันนี้
จะไปโรงเรียนพร้อมกับทางตำรวจไปเจรจากลายเกลี่ยหาทางออกแต่จะมีการแจ้งความเพิ่มเติม
เพราะมีคุณครูท่านหนึ่งมาให้สัมภาษณ์บอกว่าน้องที่ถูกทำร้ายเนี่ย
เหมือนกับก็ไม่ได้เป็นเด็กเรียบร้อยสักเท่าไหร่เข้าห้องปกครองบ่อยซะด้วยซ้ำ
ลักษณะประมาณแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเรารอฟังความคืบหน้าเพิ่มเติมนะคะ
เพราะว่าเรายังไม่มีข้อมูลจากทางอีกฝั่งหนึ่งนะคะ